ยินดีกันบ้างดีกว่าสำหรับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง
พี่ตูนกับคุณก้อยค่ะมาทายเพศลูกของเขากันดีกว่าว่า
จะได้ลูกสาวหรือว่าลูกชายกันแน่นะจ๊ะ
คือก่อนหน้านี้เราไปติดตามในคลิปของพี่ก้อยกับพี่ตูนนะ
เห็นคุณหมอเปลยบอกว่าน่าจะเป็นลูกสาว
คือจากผลอันตราซาวน์ที่ออกมาทางหน้าจอนะ
แต่ว่าเขาเฉลยแล้วเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม
เข้าสู่เดือนที่ห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
สำหรับเบบีในคันของสาวก้อย
ซึ่งแฟนคลับและเพื่อนในวงการต่างก็พากันลุ้น

งานนี้เนี่ยพี่ตูนกับพี่ก้อยเขามีคอนเทนต์
วางมันนี่เพื่อเป็นของขวัญ

เขาวางไว้ทั้งหมดหนึ่งล้านบาท
คือถ้าใครทายผิดเนี่ยคนนั้นต้องเสียหนึ่งล้านบาทนะคะ
พี่ตูนเขาทายว่าได้ผู้ชาย
ส่วนพี่ก้อยเนี่ยเขาทายว่าน่าจะได้ผู้หญิง

อายุครบสี่สิบสองปีพอดิบพอดี
ก็เลยยกวันดีให้พี่ตูนเป็นคนเฉลยเพศให้ทราบเลยแล้วกันนะคะ

คือเพศอะไรไปฟังกันเลยดีกว่าจ้า
จริงเหรอ?

ผู้ชายเหรอ พี่ดีใจไหม ที่สุด

สรุปว่า

ฮัลโหลดูหรือยัง คะว่าใครจ่ายตังค์ โอ้แม่
พี่ก้อยนะจ๊ะต้องจ่ายหนึ่งลานะจ๊ะ
คือตอนแรกตอนที่ซาวพี่แจ๊คคุณหมอเนี่ย
เขาบอกว่าจากการดูภาพอันตราซาวน์เนี่ย
ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นผู้หญิง

แต่ทีนี้ผลเลือดออกมามันชัดเจนกว่า
ก็คือเป็นผู้ชายจ้า

เพราะทายาทคนแรกเป็นผู้ชาย

แต่ทิ้งให้แฟนเดากันเอาไว้ก่อน
จากนี้สาวก้อยก็ยังได้ลงภาพคู่กับพี่ตูน
แล้วก็เขียนข้อความอวยพรวันเกิด

ตลอดระยะเวลาสิบเอ็ดปีที่รู้จักกันมา

ชีวิตพี่ตูนต้องเดินทางอยู่เสมอ
้อยไม่มีทางรู้ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น

ให้ทำทุกวันที่อยู่ด้วยกันให้ดีที่สุด

พี่ตูนก็ไม่เคยปล่อยมือก้อยเลย

นิ่งขึ้นเรียบง่ายแต่สวยงาม
ปีนี้แม้ว่าเธอไม่มีของขวัญ
จากชีวิตใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะจ๊ะ
และเธอก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าดีใจที่ได้สร้างครอบครัวที่สมบูรณ์และอบอุ่นด้วยกัน
เชื่อว่าพี่ตูนต้องเป็นคุณพ่อที่ดีแน่นอน
เพราะตอนนี้พี่ตูนได้รางวัลสุดยอดสามีจากก้อยไปแล้ว
เรียกได้ว่าหวานซึ้งมากเวอร์นะคะ
แต่คนที่เหอะที่สุดเนี่ยดิฉันบอกเลยไม่ใช่พี่ก้อยแต่เป็นพี่ตูนพอนาง
ตั้งแต่นางยังไม่รู้เพศนางไป ซี เอฟ ชุดของทีมฟุตบอลที่นางรักมาก ซื้อแบบไซส์ศูนย์ถึงสามเดือนสามเดือนถึงหกเดือนหกเดือนถึงเก้าเดือนนางซื้อแบบนี้เลย นี่ไง

นี่อย่าบอกนะคะว่าลูกชื่อท็อตแนมสเปอร์

รอลุ้นกันต่อไปนะคุณผู้ชม